มาดูเรื่องราวของสิ่งที่เราต้องลุ้นกัน
โอ้โหเพราะมันใกล้และใกล้ที่จะได้แชมป์

ทำให้ดูอีกทีได้ไหมอันนี้น้ำในหูไม่เท่ากันหรือยังไงฮะ
ปกติดีดิฉันแค่ลุ้นมากไปหน่อยเพราะมันคือโค้งสุดท้ายของช่วงฟุตบอลโลก
คุณโค้งไหมล่ะ ใกล้แล้วนี่ โอ้โห
สุดท้าย คุณนี่โค้งยิ่งกว่าน้องเขาอีกนะ ไม่ทันเลยคุณ
เอ้านี่ไงเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราได้หนึ่งทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
และคือฝรั่งเศสนะครับก็ทำให้ในตอนนี้โอ้โห
หลายพื้นที่คึกคักเลยเพราะว่าอยากจะลุ้นอยากจะสนุกกับทางไทยรัฐ
แน่นอน ทางไทยรัฐของเราเนี่ยนะคะก็มีส่วนร่วมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ร่วมสนุกกันด้วยการทายผลฟุตบอลโลกผ่านปรายศนียบัตรมาแล้วเนี่ยถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
ใช่ก็เลยทำให้ปรายศนียบัตรตามสถานที่ต่างเนี่ย
ขายหมดเกลี้ยงแล้วก็หมดเกินคาดด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูที่แรกกันค่ะ
ที่จังหวัดพยาวค่ะตอนนี้นะคะยอดขายปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก
เกินเป้าหมายกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคุณ
ไปที่ที่ทำการปรายศนีย์พยาวนะคะเขามีประชาชนแล้วก็มีผู้ที่สนใจ
เดินทางพากันมาซื้อปรายศนียบัตรกันตลอดเวลาเลยอะ
พื่อที่จะนำไปทายผลฟุตบอลโลกในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นั่นเองนะคะ
เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะสามารถส่งได้นะจากการตรวจสอบไปรษณีย์ในจังหวัดพะเยานะคะ
ก็ได้รับการได้รับว่ายอดการจัดจำหน่ายปรายศนีย์ทายผลฟุตบอลโลกเนี่ย
จำนวนหนึ่งล้านฉบับคุณ ส่งกันมาเยอะมากจริงนะคะ
แล้วก็แต่ละที่มียอดจำหน่ายเนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกินเป้าที่คาดไว้ด้วยนะคะ
ด้านนายนพดลพงนิกรผู้จัดการไปรษณีย์เขตห้าจังหวัดพยาวก็ฝากบอกมาว่า
ยังสามารถหาซื้อกันได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อไปรษณียบัตรที่จังหวัดพะเยายังหาซื้อได้จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เพราะว่าเรารับถึงหกโมงเย็นเท่านั้น ดูเรื่องของเวลาให้ดีเพราะว่าเขาจะชิงชนะเลิศกันในวันที่สิบห้านะ
ถูกต้องนะคะ ไปอีกที่หนึ่งครับที่จังหวัดสกลนครที่บริเวณบูธจำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก
กับไทยรัฐกรุ๊ปนะครับที่นั่นเขาก็คึกคักกันเลยทีเดียวที่ปรายศนีย์จังหวัดสกลนครตำบล
ธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครที่นี่โอ้โหบอกเลยว่าคึกคักไม่แพ้ที่อื่นนะครับ
แล้วคุณนิวนาวรู้ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยเขาแบ่งเอาไว้ให้ที่ทำการ
ปรายศนีย์จังหวัดสกลนครเนี่ยจำนวน สี่แสนหก
ฉบับแล้วที่สำคัญเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกกันไป
ฝรั่งเศสเจอกับเบลเยี่ยม โอ้โหทีนี้แหละครับ อืม
แล้วก็ได้ฝรั่งเศสเข้าชิงไปแล้วด้วยหนึ่งทีมคน
แล้วก็ไปซื้อกันเยอะ เยอะขึ้นคาดว่าวันนี้จะเยอะขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ อ่าแน่นอนนะคะก็ถือว่าเป็นทีมที่ลุ้นกันนะคะ
บอกว่าความนิยมในฟุตบอลโลกของคนไทยไม่เคยลดลงเลยนะ
ปีนี้ขายดิบขายดีก็ขายดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยเหมือนกัน
ทางปรายศนีย์เขาก็ได้จัดบูธจัดจำหน่ายให้ความสะดวกแก่ประชาชนมาตลอดเลย
โดยเฉพาะที่นี่แน่นอนเหมือนกับบูธที่อื่น
ซื้อปุ๊บเดี๋ยวก็พิมพ์ให้เลยชื่อที่อยู่ทีม

แล้วที่สำคัญไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่า
ถ้ามาซื้อปรายศนียบัตรที่นี่ทายผลฟุตบอลโลก หนึ่งร้อย ฉบับ
ทางปรายศนีย์นะครับจะมอบพระหลวงปู่ทวด
ปลุกเสกจากดินเหล็กน้ำพีจังหวัดอุตรดิษฐ์ให้

นี่ไงเป็นยังไงเป็นความมงคลเป็นสิริมงคล
แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะคุณ

เขาบอกว่ามีความเป็นเมตตามหานิยมเสริมดวงและโชคลาภ
ไม่รู้จะได้โชคได้ลาบหรือเปล่าแต่ก็ลุ้นกันสนุก

ที่สกลนครเขาเชียร์บอลกันทุกพื้นที่จริง
หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับลูกค้าที่ซื้อไปรษณียบัตรเพื่อทายผลฟุตบอลโลกเหมือนกัน เขาแจกอะไรรู้ไหมคุณ หน่อไม้สดๆจากสวนหน่อใหญ่ๆ ครับ อะไรฮะ
หนึ่งหน่อนี่ แบกกลับกันไปเลยซื้อปรายศนียบัตรแล้ว เอาไปเลยค่ะ
กลับบ้าน เอาไปต้มยำทำแกงตามสบายใจเลยนะคะคือใครที่ซื้อไปรษณียบัตรครบร้อยใบ
ก็เอาไปหนึ่งหน่อนะคะงานนี้โอ้โหลูกค้าฮือฮากันใหญ่เลยนะคะ
เรียกว่ามาซื้อแล้วต้องบอกปากต่อปาก มาซื้อมาซื้อที่นี่จะได้หน่อไม้กลับบ้านกันด้วย
แจกแถมสุด นายอนันทวัฒน์เพิ่มทองหัวหน้าไปรษณีย์ธาตุนาเวงบอกว่า
ได้เริ่มโปรโมชั่นนี้มาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา ไอเดียก็คือเป็นการสร้างสีสัน ค่ะ
ในช่วงฟุตบอลโลกนะคะ อีกอย่างหนึ่ง หัวหน้าไปรษณีย์ธาตุนาเวงบอกว่ามีสวนหน่อไม้อยู่แล้ว
ก็อยากจะเอาหน่อไม้เนี่ยมาแจกให้กับลูกค้า หลังจากเปิดตัวโปรโมชั่นนี้ไป
ปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะคะ
ก็เลยบอกว่าจะจัดโปรโมชั่นนี้ต่อเนื่องไปถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
เพราะฉะนั้นใครชอบหน่อไม้ใครอยากจะทายผลฟุตบอลโลกนะ
แวะเวียนไปได้ที่ปรายศนีย์ธาตุนาเวง
แล้วก็ส่งผลมาลุ้นกับไทยรัฐ
จะได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งลุ้นรางวัลกับไทยรัฐด้วยนะคะคุณผู้ชม

ช่วงนี้เนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายแล้วปรายศนีย์ก็ขายดีกันที่แบบ
ปรายศนีย์แต่ละจังหวัดขายปรายศนียบัตรดีมาก
แล้วเราก็จะย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าเราสามารถส่งปรายศนียบัตรมา
ผลฟุตบอลโลกได้ทางไทยรัฐของเราเนี่ยนะถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมหกโมงเย็นเท่านั้นเพราะว่าวันที่สิบห้าจะแข่งแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครยังไม่ได้ส่งรีบส่งกัน
แล้วคาดว่าพรุ่งนี้จะไวขึ้นด้วย
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะได้รู้อีกทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ

หารายละเอียดได้ในช่องทางออนไลน์
ย้ำกันหน่อยแล้วกัน ว่ามีกี่ทีมแล้วนะตอนนี้ ค่ะ
ฝรั่งเศสเข้าสู่รอบชิงแล้วหนึ่งทีมแน่นอน

คืนนี้โครเอเชียกับอังกฤษจะเป็นใครนะครับ